มาดูเรื่องสืบเนื่องจากความเคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มผู้ชุมนุมกันบ้างครับ
ทศพรพาคนเจ็บสองคนที่ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยยิงกระสุนยางใส่นะครับ
เปิดใจกับสื่อมวลชนแล้วยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่นะครับ
บอกว่าแบบนี้รุนแรงเกินกว่าเหตุครับ
นี่แหละครับที่สนลุมพินีนะครับก่อนจะพบกับพนักงานสอบสวนนะฮะ
คุณหมอทศพรนะครับก็พานายธนกรผ่านพินิษฐ์
เขาได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนยางยิงเข้าที่ตาทั้งสองข้าง
แล้วก็เยาวชนอายุ สิบสาม ปี ที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนยิงกระสุนยางใส่จนได้รับบาดเจ็บ
มีแผลแปดแห่งตามร่างกายมาเจอกับสื่อมวลชนก่อนเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน
ธนกรผู้บาดเจ็บเล่าบอกว่า สิบสาม สิงหาคมครับเขากำลังขี่รถนะฮะเพื่อจะกลับบ้านผ่านแยกดินแดง
ก็มีการชุมนุมก็หยุดดูสถานการณ์มีเจ้าหน้าที่ยิงกระสุนยางมาโดนเข้าที่ตาขวาเฉียดไป
เฉียดไปตาซ้ายแล้วก็ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
หมอบอกว่านะฮะตาขวาฉีกขาด ตาซ้ายเนี่ยเลนเคลื่อน โดยตาทั้งสองข้างมองเห็นเพียงลางๆ
แล้วก็คือถ้ามองมองคนเนี่ยคือบอกไม่ได้ว่าเป็นใครนะฮะลักษณะการมองของเขา
ขณะที่นายพเนธปานะจำนงพ่อของเยาวชนอายุสิบสามปี
ถูกตำรวจถีบนะฮะรถจักรยายนคว่ำไปตอนนั้นนะครับแล้วก็ยิงด้วยกระสุนยางอีกแปดนัด
ทำให้ได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งพ่อบอกว่าพ่อเสียใจมากฮะที่ตำรวจทำแบบนี้รุนแรงเกินไป
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับตำรวจนะฮะที่ใช้ความรุนแรงกับลูกชายด้วย
ขณะที่หมอทศพรกับพวกรวมเจ็ดคนเข้าพบตำรวจรับทราบ
ข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินกรณีการชุมนุมคาร์ม็อบที่แยกราชประสงค์เมื่อ สิบห้า สิงหาคมด้วย
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีผู้ที่ถูกออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดเก้าคนประกอบไปด้วย
นายณัฐวุฒิสายเกลือ นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ นายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล
นายณัฐพงษ์คำจันทร์นายอภิวัตรสุขแสวงนายธีรพันธ์บุรณสวรรค์นางสาวเงินตราคำแสน
นางสาวชนทิชาปราชญานุสรณ์และนายต่อพงศ์ดรุณพงศ์นะครับก็มาทั้งหมดเจ็ดคน
ส่วนอีกสองคนคือนายนัทวุฒิกับนางสาวเงินตราได้ติดต่อขอเลื่อนการเข้าพบพนักงานสอบสวนครับ
ก็มี สาม ข้อกล่าวหาก็คือ หนึ่ง ร่วมกันจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มมากกว่า ห้า คนเสี่ยงต่อการแพร่โรคได้
ร่วมกันชุมนุมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่ควบคุมสูงสุดโดยไม่ได้รับอนุญาตและ
ร่วมกันกีดขวางทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตกรณีการจัดชุมนุมที่แยกราชประสงค์ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ขณะที่การชุมนุมที่แยกดินแดงเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะวันนี้ก็มีเสียงจากหัวหน้ากลุ่มงานระบบโทรมาตรสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งมีการเปิดเผยภาพของระบบควบคุมไฟฟ้าแสงสว่างพัดลมดูดอากาศและเครื่องสูบน้ำที่ได้รับความเสียหาย
จากกรณีที่มีผู้ชุมนุมไปเผาทำลายนะคะนี่แหละค่ะก็มีส่งผลกระทบห้าด้านด้วยกันนะคะ
ทั้งไฟฟ้าแสงสว่างระบบพัดลมดูดอากาศระบบเครื่องสูบน้ำระบบตรวจวัดน้ำท่วม
และระบบกล้องวงจรปิดในอุโมงดินแดงนะคะที่ชำรุดเสียหายไม่สามารถใช้งานได้
แล้วก็แจ้งบอกว่าให้ผู้ใช้เส้นทางผ่านอุโมงดินแดงโปรดใช้เส้นทางด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่าถ้าฝนตกหนักอาจจะต้องมีการปิดอุโมงชั่วคราวนะคะ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่คุณสมศักดิ์มีอุดมศักดิ์รองผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
บอกว่าปัญหาการระบายน้ำจะต้องมีเกิดขึ้นเลยล่ะเพราะว่าระบบของการควบคุมภายในอุโมงค์พังทุกอย่าง
แต่ว่าตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครก็เตรียมการเรื่องแผงควบคุมระบบทั้งหมด
ซึ่งเป็น เคลื่อนที่เร็วไว้นะคะในกรณีถ้าฝนตกหนักแต่ก็จะไม่สามารถนำไปติดตั้งหรือว่าซ่อมแซมได้
เพราะว่าวันนี้ก็จะมีการชุมนุมอีกนะคะก็มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
แล้วก็มีการวิงวอนไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าขออย่าทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
สามารถที่จะเดินเครื่องสูบน้ำในโมงใช่ไหมเวลาน้ำฝนตกมาโมงมันจะมีบ่อบ่อรับน้ำอยู่ทำงานไม่ได้น้ำในโมงมันก็จะท่วมนะครับคือเราได้แก้ปัญหาชั่วคราวก็คือเราจะทำตู้ชั่วคราวไว้แล้วก็มีเครื่องปั่นไฟถึงเวลาถ้ามีปัญหาปั๊บเราก็จะเข้าไปติดตั้งเลย
เพราะว่าถ้าไปติดตั้งตอนนี้เดี๋ยวเราลงเขาอีก
ระบบระบายน้ำของเราเนี่ยนะในอุโมงค์เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ
ถ้าเกิดมีปัญหาฝนตกแล้วเครื่องใช้ไม่ได้เนี่ย
ปัญหาคือน้ำท่วมในในอุโมงค์เนี่ย
เวลาประชาชนมาใช้รถสัญจรมาวิ่งเข้าไปเนี่ย

ขอขอลงมือว่าถ้าเป็นตู้ระบบไฟ
เกี่ยวกับระบบเครื่องสูบน้ำในอุโมงค์
ขออนุญาตอย่าไปทำลายนะครับ